คุณผู้ชมคะพูดถึงวงการพระเครื่องกันบ้างดีกว่านะต้องบอกว่าวงการพระเครื่องเข้าแล้วออกยาก
เพราะอะไรเพราะเวลายิ่งค้นหามันยิ่งน่าสนใจ
อย่างหนุ่มก๊อฟอนุวัฒน์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยนะคะที่ตอนนี้ว่างไม่ได้เลย
งานอดิเรกก็คือการส่องพระเครื่องคุณผู้ชม
เรียกว่าตอนนี้เนี่ยหนุ่มก๊อฟเขาเลื่อมใสสัทธาสุดสุดนะคะเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพเอานะ
ตอนว่างจากการถ่ายละครก็ไปอยู่กับเซียนพระไปอยู่แผงเช่าพระเครื่องแบบนี้คุณผู้ชมดูดิ
ได้จริงนะเนี่ย ท่าได้มากเลยนะ ส่องพระตอนไหนเนี่ยเพิ่งรู้
ว่าโอ้โหผมเนี่ยชอบมากชอบสองพระมาก
พอยิ่งส่องมันยิ่งเจอความน่าสนใจ
อยากจะรู้ที่มาที่ไปของพระเครื่ององค์นั้น
พออยากรู้ทำยังไงอยากรู้ก็ไปค้นหาคำตอบ
กลายเป็นว่าได้ความรู้กลับมา
แล้วพอยิ่งรู้ประวัติต่างก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่อะ
แล้วที่ปังคือก่อนจะมาสัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐเนี่ย

กำลังจะไปเช่าพระเครื่ององค์แรกมาบูชาด้วย
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ส่วนตัวผมเอง ผมชอบหลวงพ่อกลวย

ปีนี้องค์แรกน่าจะมาน่าจะมาเร็วนี้
ว่าหลวงพ่อที่เราอยากได้
การที่เราได้เห็นเอ่อเนื้อของพระเวลาเราส่องกล้อง

ใช่ นั่นเลยนั่นเลยเออ คนก็บอกอย่างนั้นนะ
เวลาผมแบบหลุดเข้าไป ในในเนื้อ

อันนี้ก็เริ่มลึกแล้วนะ
คือคุณก๊อฟเนี่ยเขาอินกับเรื่องพระเครื่อง
ส่วนน้องนัทผู้สื่อข่าวเราก็อินกับคุณก๊อฟมาก
ใช่อีกนิดนึงจะไหลไปสิ่งร่างคุณก๊อฟแล้ว

ดูเขาพูดคุยเอ็นจอยสงสัยจะแบบพาไปแบบว่า
พระนะเนี่ย นี่เขาหลังไมค์นะเขาหลังไมค์กับน้องนัทบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยนะคะ
ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเช่าพระพุทธรูปมาขึ้นบ้านใหม่
เลขหลังพระเอาไปซื้อลอตเตอรี่
ปรากฏว่าถูกสองตัวค่ะ

แล้วแหละ ใช่โอ้โหดิฉันเห็นอนาคตเซียนพระคนใหม่ในวงการบันเทิงแล้ว

ว่าฐานที่ฐานพระพุทธรูปมีเลขอีกไหม

พระเอกไปแล้วมากันที่นางเอกใหม่ของหนุ่มก๊อฟอนุวัฒน์กันดีกว่านี่
น้องเมนัทพัฒน์ค่ะคุณผู้ชมค่ะนางเอกใหม่แกะกล่องของ อาร์ เอส

พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะไม่แปลกใจเลยที่สวยขนาดนี้สวยคมเลยทีเดียว
เล่นละครเรื่องแรกนะคะเมย์บอกว่าโอ้โหความตื่นเต้นเนี่ยมันมีแน่นอนพี่
แต่ก็ทำเต็มที่สุดเต็มที่ที่สุด
เพราะว่างานแสดงเนี่ยมันคือความฝันของน้องด้วยค่ะ
แต่สมัยนี้สาวเมย์บอกเออฝีมือมันก็ต้องพัฒนา
ที่เสริมเข้ามาก็คือมูเต้รูถูกต้องค่ะ
หลังปิดกล้องเนี่ยสาวเมย์ก็เลยไปรำถวายพระธาตุเชิงชุมที่จังหวัดสกลนคร
สวยเนี่ยค่ะเขาร่วมรำฟ้อนภูไทยสวยงามปังแบบนี้เลย
แล้วก็บอกอีกด้วยว่าระหว่างรำเนี่ยหนูไม่ได้รำเฉยนะพี่
แต่หนูสวดไปด้วยรำไปท่องไปบอกเมย์ต้องดัง
เมย์ต้องดังเมย์ต้องดังเออจริงจังเบอร์ไหนเอาไปฟัง
น้องเล่ากันดีกว่าค่ะ ล่าสุดไปลำ ไปลำภูไทยที่พระธาตุเชิงชุมมารู้

ตะนาวสีต้องปัง ละครต้องปัง เมต้องปังลำอยู่อย่างนี้ เออตะนาวสีต้องปัง ละครต้องปัง เมต้องปังลำอยู่อย่างนี้ สะกดละหนึ่ง เออ เออ สะกดแล้ว ท่านต้องให้แน่นอนเพราะเรา ขอตลอดเวลา เออตะนาวสีต้อง
พอเวลาคนเรามาเชื่อมากๆอะมันมันรู้สึกเต็มอิ่มมากๆกับกับบุญอะ เติมเต็มเติมบุญ
แต่ว่าถ้าเกิดปีงานจ้างเรื่องรำเรื่องอะไรก็สามารถ
จ้างได้นะคะ เพราะว่าน้องเมย์รำเป็นมืออ่อนมากค่ะทุกคน
สักหนึ่งสักหนึ่งสักหนึ่งท่า หนึ่ง อ่าสักหนึ่งท่า มืออ่อนสุดๆมืออ่อนสุดๆมืออ่อนสุดๆถ้าไม่ให้หยุดเมย์จะรำอยู่จนมีคนจ้างนะคะ เออนางก็เป็นนางสาวไทยม่วนๆคนหนึ่ง เราต้องรำไปนะท่องไปเราต้องปังเราต้อง
ต้องรวย สิบเจ็ดนี้รางวัลที่หนึ่งรวยมากรวยล้นเหลือรวยเหลือเชื่อ
เดี๋ยวพี่แจ๊คจะเป็นตัวตึงของบันเทิงไทยรัฐแล้ว
นอกจากจะไม่มีคนจ้างไปรำแล้ว เจ้านายก็จะเลิกจ้างเราด้วยถ้ายังยืนรำ ได้ หยุด รำ ไม่หรอก